รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
รออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครฮะ
พี่หนุ่มฮะพี่เคยได้ยินคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งผ้า
จะเลือกเจ้าของเองไหม

เพราะที่เราอยู่บนเวทีตอนนี้เป็นสิ่งที่หาชมยากมาก
เป็นชุดผ้าโบราณเป็นสมบัติที่ล้ำค่าแล้วก็อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ผ้าแต่ละผืนบอกเลยว่ามีเรื่องราวมีเจ้าของ
และที่สำคัญเขาเลือกเจ้าของใหม่เองทุกชิ้น
ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับเป็นของคนคนหนึ่งนะครับที่เก็บสะสมเอาไว้กว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ
จนตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับล่ำลือกันว่าเขามีผ้าโบราณกว่า สองหมื่น ชิ้นนะครับ
ซึ่งแต่ละชิ้นนั้นนะฮะคืออะไรและมีความพิเศษยังไงนะครับ

ขอต้อนรับนะฮะคุณป้อมอัครเดชนาคบัลลังก์
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ

คุณป้อมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักสะสมผ้าโบราณล้านนา

จริงป่ะฮะที่พี่ป้อมมีมากกว่าสองหมื่นชิ้น

ส่วนมากจะเก็บเฉพาะผ้าเก่าที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย ปี
ครับ สะสมมากี่ปีแล้วครับเนี่ย

ป้อมทำอาชีพอะไรทำไมถึงได้เก็บผ้าเยอะขนาดนี้ฮะ

แบบนี้แสดงว่าทุกวันนี้นะฮะใครอยากจะเห็นผ้าเหล่านี้
ต่อให้ไปหาที่ร้านที่เชียงใหม่เนี่ยก็ยากที่จะได้เห็นแล้ว
ใช่เพราะเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้ใครชม

เมืองเชียงตุงนะครับ เชียงตุง

เป็นเป็นเสื้อมาเลย เป็น เสื้อเป็นผ้าสิ้น
เป็นมงกุฎแล้วก็มาประกอบกัน

ใช้เฉพาะในราชสำนักของเมืองเชียงตุง
มีมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ป้อง

เป็นมงกุฎ นะฮะ ครับอัน นี้ก็เป็นทับทิมนะครับ

อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีครับ

อันนี้เป็นชุดของเจ้าฟ้าไทยเขิน
เจ้าฟ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นกษัตริย์

ริงแล้วในรูปจะใส่คู่กันแบบนี้ ไป
อันนี้ก็เป็นชุดเจ้านางไทเขินเมืองเชียงตุงเหมือนกันนะครับ

อาจจะเป็นคนละยุคกันเพราะดูจาก ลักษณะของผืนผ้านะครับ

อันนี้เก่ากว่า อันนี้ประกอบไปด้วยข้างบนเป็นมงกุฎ ครับ
มีมงกุฎมีเสื้อป้ายนะครับแล้วก็มีผ้าสิ้นไหมคำ
คำว่าไหมคำก็คือไหมทองคำ

จริงแล้วเป็นเส้นโลหะเงินแล้วก็นำมาเคลือบด้วยทอง

ได้ครับนี่ก็อายุน่าจะร้อยกว่าปีนะครับ
กว่าปี ขอโทษนะเขาอยู่กันมาได้ยังไงที่โดยที่แบบว่าไม่มีย่อยสลายหรือว่า

แต่ว่าตัวผ้าตัวผ้าอย่างนี้
เขาคงเป็นของเจ้านายเขาจะเก็บอย่างดี ครับ
เราไปนี่อันนี้เหมือนแบบยุคสมัยใหม่มากเลยเนาะ ครับ
ครับวันนี้เป็นชุดราชสำนักของพระราชยาเจ้าดารารัศมี

เพียงแต่ว่าเหมือนกับที่เห็นในภาพที่ท่านสวมใส่นะครับ

ครับผมคิดว่าเป็นชุดในยุคนั้น
ครับเพราะมีสมัยเดียวที่จะนำผ้าสิ้นพม่ามาต่อ

ตรงกลางนี้ก็เป็นชุดเจ้าฟ้าไทยเขินเหมือนกัน
ไทเขินทุกวันนี้อยู่แถวไหนฮะ อยู่ที่
จริงแล้วเขามีศูนย์กลางอยู่ณเมืองเชียงตุง
แต่ปัจจุบันนี้ก็ก็ยังมีชนชาวไทยเขินอยู่

ชุดสุดท้ายนี่ก็เป็นชุดแบบเจ้านายล้านนาเมืองเชียงใหม่
ก็จะเป็นตีนจกยกด้วยเงินแล้วก็มีตัวพระสิ้นก็จะยกด้วยโลหะ

และนี่แค่ส่วนหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าผ้าแต่ละผืนงดงาม
มาก เอางี้ผมถามคุณป้อมนิดนึงเสื้อที่คุณใส่มาเนี่ย ผมดูแล้วก็น่าจะมี

ก็นี่เป็นผ้าไหมไทยผ้าไหมไทยธรรมดานะครับ
แต่เรามาตัดด้วยทรงแบบโบราณก็เอากระดุมโบราณ มาใส่ ครับ กระดุมโบราณ

ก็เป็นกระดุมเป็นเหรียญโบราณนะครับก็เลยเอามาติดแต่งเข้าไป
ก็ดูเป็นแบบว่าเป็นไทย เป็นแบบไทยๆครับ ครับ
แต่วันนี้บางคนบอกว่าเราเปิดรายการมาเราจะเอาผ้าไทยมาโชว์หรือเปล่า
ผิดฮะเพราะทุกผืนผ้าทุกชิ้นมีเรื่องราวมูเตรู
บางชิ้นเดินเองได้ฮะ
นั่นหมายความว่าผ้าทุกชิ้นที่สะสมอยู่เนี่ยมีเจ้าของเก่า
และที่สำคัญ ผ้าแต่ละผืนเจ้าของเขายังหวงของเขาอยู่ด้วย
โดยเฉพาะบางชุดปฏิหารเกิดขึ้นกับคุณเยอะแยะเลย
ก็มีเยอะแต่วันนี้คัดมาแค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างขอโทษนะฮะหกชุดที่เอามานี่มี มีเรื่องราวหมด มีเรื่องราวหมด
โอเคครับเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชม
รู้ว่าทั้งหกชุดเรื่องราวมูเตรูจะเป็นยังไง
คืนนี้รู้กันแต่รับรองว่าเด็ดแน่